มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พอนั่งสวดมนต์จนถึงสามทุ่มสี่ทุ่มก็ไปนอน

ผมฝันมาเลยครับ

คือเห็นเป็นสองมิติเหมือนเหมือนทรงว่า
อันนี้จะใช่โลกมนุษย์อันนี้ใช่โลกจิตวิญญาณ
แต่เรารู้สึกไงก็คุยโต๊ะกระใจแหละว่า

ที่ผมพูดกับเขานะเขาบอกว่าเขาอยู่ไกลมากลึกมาก

แล้วมาตรงนี้ได้ไงเขาบอกว่า
เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขมากเลย
เขาเหมือนเขาเย็นท้องเขาเย็นอะไรอะ
ผมเห็นปากเขาดำเขาเหมือนมีน้ำอะไรไหลเข้ามา
นี้เขาเย็นฉ่ำตัวไปหมดเลย
เขาบอกว่าเขาได้รับน้ำอะไรไม่รู้อะเย็น
แล้วก็มียมทูตบอกว่าให้เข้ามา
ปฏิบัติธรรมทุกวันพระ

ที่วัดเขาสมโพธิ
ชุดขาวพามเลยนะที่เขาใส่มา

แล้วก็บอกว่าโยมทูตปล่อยให้เข้ามาปฏิบัติธรรม
ทำไม่รู้ว่าเป็นห่วงคิดถึงเขาบอกว่า เขาอยู่ไกลมาก เขาอยู่ไกลเขาไม่สามารถที่จะบอกได้มันลึกมากแล้วมันหนาวมากแล้วมันทรมานมาก
ผมคุยเขาสักพักผมก็หลับนะแล้วผมก็ลุกขึ้นมาตื่นนะลุกขึ้นมารู้สึกใจตุกตุกตุกตุกตุกตุก ก็อีกใจก็อีกใจก็กลัว กลัวไงแล้วก็ไม่หลับเลย เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยเขามาบอกผมว่าเมื่อคืนนี้มาหากูนะ

เขาฝันว่ามาบอกเขามาลาเขาว่าเขาสนิทกันมากมันไม่ใช่ ปุปโลกแล้วไม่ใช่มโนแล้วแสดงว่า มา หา จริงๆผมก็ไปหาแม่ชีแม่ชีก็บอกว่า โยม แม่ชีกรวดน้ำบทใหญ่นั้นไปเป็นกรวดน้ำบทถึงนรก ทุกภูมิเลยนะมา จริง
แสดงว่าการกรวดน้ำเนี่ยเวลาทำบุญทำทานแล้วกรวดน้ำก็ได้ผลจริงๆเนาะ

ขอโทษตั้งแต่คุณเล่ามาจนถึงตรงเนี้ย ที่คุณบอกคุณไม่เชื่อบาปบุญคุณโทษ
ผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับตั้งตั้งแต่ฝัน เห็นที่ที่ไปอธิษฐานวัดเขาสมโพธิแล้วก็ฝันเห็นตอนนั้นเริ่มเชื่อแล้วว่าบาปบุญคุณโทษมีแล้ว
มีจริงจากบวชพรามนะฮะตอนแรกบอกบอกพรามบวชเฉยนะฮะตอนนี้บวชพระไปแล้ว
คือหลังจากที่ผมกลับจากวัดเขาสมโพธิผมก็ไปปฏิบัติธรรมไปเรื่อยไปปรับร่างกายร่างกายมันเหมือนธรรมะกำลังจัดสรรไอ้สิ่งที่โสโครกที่เราไปดื่มไปเมา สิ่งเสพติด
เหล้ายาปลาปิ้งธรรมะไปล้างผมก็ไปอ้วกอ้วกออกมาเป็นเลือดเป็นขุยเป็นอะไรเต็มถุงเต็มอะไรเลยฮะเหมือนร่างกาย ธรรมะกำลังทรงเพื่อจะรักษาข้างในครับผมไม่รักษาเนี้ยผมจะได้ องค์พ่อพระพิฆเนศท่านคงไม่มาอยู่ว่าร่างกายผมสกปรกมากตอนนั้นไปนั่งอ้วกแล้วอ้วกอีกจนถึงเวลาผมตัดใจบวชพระเลยเดือนกว่า
บวชพระเลย บวชพระได้เจออีกไหม บวชพระหนึ่งเดือนอ่าไม่เจอเลยหลังจากนั้นชีวิตผมเบาเลยฮะร่างกายที่หนักที่แบบรู้สึกเครียดรู้สึกปวดเนี่ยเริ่มคลาย ออกไปจากจากธรรมะจากการอุทิศจากการบวชไปอะ
หลังจากที่คุณใช้ธรรมะล้างล้างสิ่งที่ไม่ดีที่ติดตัวคุณมาแล้ว
ในช่วงที่คุณบวชเห็นบอกว่าคุณเนี่ยได้มีการอธิษฐานขอองค์พระพิฆเนศอีกครั้งหนึ่ง

ทำไมอยู่ดีคิดอะไรถึงคิดถึงพระพิคเนต
ไม่รู้ครับเหมือนท่านท่านให้ผมไปเจอทุกข์ที่สุดก่อน

ให้เรารู้ว่าการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วการทำบาปได้บาป
วาระตรงนั้นมันรู้กับพบปัจจุบันของเราเนี่ย
ก็เลยอธิษฐานพ่อผมทำผิดไปแล้วต่อไปเนี้ย
ผมขอตั้งสัจจะผมจะอยู่ในศิลป์ในธรรม
จะเลิกสุราเมลัยตลอดชีวิต
จะสือสินกินมังจะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับอโคจร
ขอให้ชีวิตที่ผมกลับไปครั้งนี้
ให้ได้ชีวิตที่ดีเคียงที่ผมรักก็คือ ศิลปะบันเทิง

หลังจากศึกอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ กลับมากรุงเทพพัก
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง พี่ผีไฮแจ็ควงไฮแจ็คโทรมา
บอกเฮ้ยโทนี่ พอดีจะมีทาทาเขาต้องการ

อ่าไปแอมบริสเข้าไปทั่วทั่วแล้วไปเกือบยี่สิบประเทศ
ผมบอกว่าโอ้พี่ผมคงไม่นั่นหรอกเพราะว่าผมแก่แล้วพี่

ไปก็เลยไปกับพี่ผีแล้วก็ไปกับจรนี่แหละ
พอเปิดประตูอะไรปุ๊บครั้งแรกปุ๊บทาทาเห็นปุ๊บ
เอาสองคนนี้แหละมาเต้นให้ตา

ดีใจมากกำกำองค์พระพิฆเนศพ่อผมขอบคุณมากเลยครับ
สิ่งที่ผมอธิษฐานเป็นจริงผมจะทำความดี
คราวนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อเลยครับ เอ่อพี่โทนี่มา cast เป็นแดนเซอร์ค่ะตอนนั้น
ก็เห็นว่าเป็นคนที่มี character ชัดเจน มีบุคลิกที่เป็นฝรั่ง
เหมาะกับการไปต่างประเทศนะคะเขาก็สูงใหญ่ช่วยช่วยเราได้หลายๆในหลาย ๆ ด้าน
นะคะเพราะเวลาเราไปทัวร์เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบง่ายอะไรเงี้ยต้องมีแบกของด้วยต้องมีอะไรด้วย
ไปนี่ลำบากนะไม่ได้แบบไปแล้วสบาย อืมตอนนั้นก็เห็นเขานับถืออยู่นับถืออยู่มากๆ
เขาก็กราบไหว้สักการะบูชาตลอด ที่สิทธิวินายักษ์นะคะที่อินเดียก็ไปด้วยกัน
ก็เห็นพี่โทนี่เขาก็ บุกไปกับทานะเพราะว่ามันต้องเดินเท้าเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
ไปถึงภายในวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีก็รู้สึกอิ่มบุญ
รู้ไหมว่าทาทายังเป็นคนที่บูชาพระพิคเนตหนักมากนะ

เต้นระบำถวายรุ่นอะไรอย่างนี้แล้วนะ
เพิ่งมารู้ตอนหลังตอนที่ไปทัวร์อินเดียทาทาพาไปวัดพระพิฆเนศ

ไปสวดไปอะไรก็นั่นแหละได้ยิ่งได้รับพลังนั้นยิ่งยิ่งบูมเลย
ตอนนั้นก็โอ้โหงานการกลับมาคืนทุกสิ่งทุกอย่างเลยงานเยอะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยศรัทธาแล้วเชื่อ
แล้วหยุดการสำเร็จเทเมาไหม โอ้โหหยุด
ทุกวันนี้ผมก็ เลิกสุราแล้วก็เลิกกินเนื้องัวตลอดชีวิตเนื้อหมูทานมัง ตอนนี้เริ่ม
เชื่อหรือยัง โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยฮะ ล้าน เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว นะฮะ เมื่อเชื่อปุ๊บสิ่งหนึ่งเวลาที่คนเขาบูชาพระพิฆเนศคือ จะตั้งสัจจะอธิษฐานละ ครับผมตั้งเลยพ่อถ้าวันหนึ่งถ้าลูกมีโอกาสที่จะได้สร้างพ่อเพื่อถวายให้ผู้ศาสนาก่อนที่ผมจะหมดวาระจากความเป็นมนุษย์เนี่ยขอให้ผม ได้สร้างพระพิฆเนศเพื่อให้คนกราบไหว้อีกหนึ่งปางอีกหนึ่งลีลา
ผมก็เลยตั้งมั่นว่าจะสร้างองค์พิคเนตถวายวัดนะฮะเพื่อเพื่อให้คนกราบไหว้

ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างนะฮะแต่กำลังมีโครงการเริ่มสร้างนะครับผม

ใช่ครับที่วาดลงมาจากนิมิตนะครับแล้วก็ให้รุ่นน้องเขาเขาเขาวาดมา
ก็จะเป็นปางลีลาประธานพรแปดกรนะครับ
แต่ละพระกรเนี่ยจะมีเครื่องดนตรีเกือบครบนะฮะ
ก็จะเป็นกับนะฮะแล้วก็จะเป็นบันดอกนะครับ
จะเป็นขลุ่ยอะไรเงี้ยเกี่ยวกับศาสตร์และศิลป์
เพราะว่าองค์นี้ที่เราตั้งใจที่จะสร้างมาเนี่ย
คือเป็นองค์ที่เกี่ยวกับศิลปินเกี่ยวกับดารา
เพราะผมเชื่อว่าผมขอท่านได้
ทุกคนจะต้องขอท่านได้เหมือนผมแน่นอน

แล้วก็ใช้จิตวิญญาณ ให้ท่านจริงนะครับ

คือตอนแรกผมก็อธิษฐานจิตบอกพ่อนะพ่อ

ก็ได้มาหลายวัดแต่ว่าวัดแต่ละวัดมีเมนเผาศพ
เวลาเผาศพแล้วก็มาอย่างนี้มันไม่ดี
เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าขอให้ได้วัดที่มีศิลปินดาราไปกราบไหว้
ขอให้พ่อโดนจิตโดนใจให้ผมไปเจอ

แล้วก็เลยได้มีโอกาสนะครับไปเจอหลวงพี่อุเทน
ซึ่งดาราทั่วฟ้าเมืองไทยต้องไปหาพระองค์นี้กัน
ผมไม่รู้จักท่านด้วย ตอนแรก
ไม่ รู้จัก แต่เขาบอก คุณรู้จักหลวงพี่อุเทนในฝัน

คือผมเคยได้ยินแวบว่าวัดท่าไม้แต่ไม่รู้จักหลวงพี่อุเทนเลย
แต่ก่อนที่จะไป หาท่านเนี่ยมีผู้ปกครองเนี่ย เขาเป็นลูกศิษย์ของพี่อุเทน

แล้วก็ก่อนนั้นนั้นผมฝันเห็นพระ
แล้วตัวผมเนี่ยใส่บวชพระ
แล้วท่านขับรถขับรถอีแตนพาผมตะเวนไปที่วัด
ก็นั่งนั่งคุยกับท่านไปในฝัน
เสร็จแล้วปุ๊บผู้ปกครองก็วันนั้นชวนผมไปเดินทุดง
ก็ขึ้นไปที่วัดท่าไม้เสร็จแล้วก็ขึ้นรถตู้รถทัวร์ไปที่สวนโมก
แล้วก็เดินจากราชบุรีไปที่สวนโมก
ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง
แต่แวบแรกที่ไปเจอผมตกใจ

แต่ว่าท่านก็มองมองเสร็จแล้วท่านก็ยิ้ม

สะกิดนี่นี่อันนี้เหมือนพระที่ผมในฝันเลยนะครับคุณแม่

คิดโอ้โหแปลกมากทำไมถึงมาเจอ

แล้วก็ไปสร้างบุญเดินทุดงกับท่าน

ตอนนั้นยังฮะเพราะไม่ได้คุยกันเลย
ตอนนั้นก็ฝันว่าได้ไปร่วมเข้าพิธีงานนี้

ผมนี่คือจะ กึ่งออกมาทางฝัน
เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปนั่งสวดปฏิบัติ
ทำเข่งสามวันที่วัดท่านเสร็จแล้วก็ไปสวดมนต์ อีก
ตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเป็นอย่างเงี้ย
เกือบสองอาทิตย์เสร็จแล้วก็ถึงวาระเหมือนท่านจะให้ผมอะ
ดวงกับท่าน ก็ไปจับคิว

คานเข้าไปปุ๊บท่านก็มองหน้า ยิ้ม ยิ้มเลยบอกว่าโยมฟังอาตมานะ
โยมลำบากมาห้าปีแล้วรู้รู้รู้ใช่ไหมบอกครับมากแสนสาหัสเลยหลวงพ่อ
จำอาตมานะโยมจะสบายแล้ว โยมจำอาตมานะว่าโยมจะต้องบวชไม่ได้เป็นฆราวาสนะโยมจะบวชตลอดชีวิต
พอดีผมมีครอบครัวแล้วครับหลวงพี่ ก็คงคงไม่ได้บวชนะครับบอกว่าไม่เป็นไรนะตอนนี้ไม่เป็นไร
แต่ว่าภาพของ อาตมา เห็นมันขึ้นมาอย่างนั้น ในอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าโยมบวชแน่ๆ ที่อาตมาเห็น อือฮึ
ตอนนั้นได้บอกท่านหรือยังว่าเราฝันเห็นท่าน ก็ยังไม่ได้บอกอีก คือยัง ยังบอกแต่ว่ามาเปิดตอนจนว่าเนี่ยหลวงพี่ครับพอดีผม
มีเรื่องจะบอก ก่อนที่ อ่ามีเรื่องจะบอกพอดีผมอ่า ก่อนหน้าผมฝันเห็นหลวงพี่เขาบอกว่านั่นแหละ
ที่ฝันนะเพราะว่าหลวงพี่เรียกให้ให้ให้มาจะได้ช่วยกันแก้ไขให้ชีวิตมันดีขึ้น
ก็เลยบอกว่าเนี่ยครับผมมีเรื่องอีกอย่างหนึ่งอยากจะรบกวนคือตอนนี้ผม ตั้งใจว่าอยากจะสร้างพระพิฆเนศถวายวัด
เขาบอกแม่ชีแม่ชี รับโยมโทนี่เป็นกรณีพิเศษนะ เดี๋ยวจะให้เททองหล่อวัดอาตมา
แบบบอกไม่ถูกอะฮะ อืมโอ้โห ในที่สุดหลังจากที่เจอหลวงพี่อุเทน
ครับ คือตอนนี้ผมขึ้นงานนะครับ ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วฮะ
เป็นรุ่นนำเลิกขึ้นมา เป็นองค์เก้าสีเพื่อจะให้คนที่บูชา
อยากจะให้ทุกคนที่มีความศรัทธาต่อองค์พิคเนตมาร่วมช่วยสร้างกับผม
เพราะว่าถ้าลำพังผมคนเดียวเนี่ยคิดว่าค่อนข้าง หนัก
ผมก็เลยว่าอยากจะแชร์บุญแชร์บอกทุกคนให้มาร่วมสร้างผมก็เลย
ดำเนินการคือจัดสร้างองค์พระพิฆเนศปางลีลา
กี่องค์ ผมทำมาทั้งหมดเก้าสิบเก้าองค์
หลังจากเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยผมจะทุบบล็อก ถือว่าเป็นรุ่นนำเลิกที่จะหาสมทบสร้าง องค์จริง
องค์นี้ งานจริงที่ผมสร้างเป็นงานทองเหลืองสูงเกือบ สามเมตร อืม

สี เก้า สี อ่าเก้าสีฮะจะมี เจ็ด เจ็ดสีเจ็ดวันเกิดแล้วจะมีองค์พิองค์ขาวมุกก็เป็นองค์รวม
แล้วก็จะเป็นองค์ของวันพุธก็เป็นองค์ดำ
นี่นะฮะเรามีมาให้ดูด้วยก็คือ
องค์รุ่นนำเลิกครับ ครับผม นำเลิก นะฮะก็คือจะมีเป็นแต่ละสีแต่ละวันเกิด
ครับผมใช่ ถูกไหมครับอย่างองค์นี้ทำไมถึงเป็นสีดำ
ก็เป็นองค์ประจำของคนวันพุธกลางคืนนะฮะ ใช่ใช่ อ๋อวันพุธกลางคืน

ท่านเชื่อมให้ให้ไปเจอกับผู้รู้

นะฮะแต่เรามีความศรัทธาที่จะสร้างพ่อขึ้นมา

ท่านผู้ชมฮะเราเชื่อว่าท่านผู้ชมได้ยินคำว่าหลวงพี่อุเทนหลวงพี่อุเทน
ชื่อหลวงพี่อุเทนเนี่ยได้ยินกันมา โดยตลอด กับวัด ท่าไม้
คู่กับดาราซุปตาของประเทศไทยเนี่ยได้ยินกันมาตลอดจริง
ที่นี่เขามีอะไรดีที่นี่เขามีอะไรเด็ด
ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยพารายการไปมูกันที่วัดท่าไม้ได้ไหมฮะ

เราไปมูกันที่วัดท่าไม้กันเลยฮะ